ควรจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมทีมทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบสองของทีมชาติไทยนะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เทรนนิ่งเซ็นเตอร์
ครับ ในสโมสร บี จี ปทุมนะครับก็ปรากฏว่าการลงซ้อมเนี่ย
เหมือนทีมข่าวที่ที่ไปทำข่าวเนี่ยมันพูดได้ไหมว่า
ชนะทิพย์อาจจะไม่ได้ซ้อมเต็มๆอะ โอ้โหถ้าพูดมาแบบนี้นี่คือเฉลยแล้วนะครับ
เออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจีนรู้ไม่เอา เดี๋ยวจีนรู้ ใช่
แต่ว่าแต่ว่ามุ้ยลงซ้อมแล้ว มุ้ยลงซ้อมก็คือตามภาพที่ออกมา
แบบว่าในโซเชียลเนี่ยก็คือมีจังหวะที่มุ้ยเขาก็ร่วมวิ่งกับทีม
แล้วก็คุณทันทัศน์นะครับที่ไปเกาะติดทีมชาติไทยเนี่ย
ก็บอกว่าอะนี่เจ ใช่วอร์ม แต่อันนี้คือแค่แค่วอร์มนะ คือคือสื่อเนี่ยถ่ายได้แค่
วอร์มหลังจากนั้นเนี่ยก็คือดูได้แต่ห้ามถ่าย

วันนี้ก็เห็นชนะทิพย์นะครับก็ลง วิ่งได้นะครับ
แต่ครึ่งเกมเนี่ยเห็นตามรายงานก็บอกว่าไม่ได้ลงซ้อมนะครับ
เพราะว่าเก็บภาพแค่สิบห้านาทีเท่านั้น
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเนี่ยสุภาชัยใจเด็ด
ก็เข้ามาร่วมซ้อมกับทีมด้วยนะครับ
การซ้อมเนี่ยก็เน้นที่การเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย
นะครับธีรศิลป์แดงดาก็ลงซ้อมอย่างที่เรียนไปนะครับ
ทางด้านกัมพลนะครับปฐมอัคกุลผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ที่คาดว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับพูดถึงทีมชาติจีน
มีการปรึกษากับทีมโค้ชกับผู้เล่น
ถึงการป้องกันนะครับไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตู
แต่เป็นทุกคนในทีมเนี่ยต้องทำงานร่วมกัน
ซึ่งจีนมีกองหน้าที่ดี
จำเป็นจะต้องเล่นเกมรุกในแบบที่ไทยถนัด
ซึ่งจะเป็นการป้องกันไปในตัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงของทางกำพลครับ
นี่ก็มีมีคุยกันครับแล้วก็กับทีมงานโค้ดด้วย
โค้ชผู้รักษาประตูแล้วก็ทีมงานของมาโน่

ก็คุยกันว่ามีแนวทางในการป้องกัน
หรือว่ามีจุดด้อยจุดดียังไง
ซึ่งช่วงนี้เราไม่ใช่เฉพาะประตู
ก็ทำงานร่วมกันทั้งกองหลังแล้วก็ทั้งผู้เล่นทั้งทีม
รวมถึงโค้ดด้วยซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับเป็น
สิ่งสำคัญที่จะทำให้ทีมเรามีพัฒนาการ
หรือว่ามีแนวทางในการเล่นกับจีนนะครับ
เขาก็มีกองหน้าที่ค่อนข้างที่จะคมนะครับ
ซึ่งตัวผมเองมองว่าถ้าเราปิดโอกาส
รวมไปถึงเรื่องของถ้าเราเอาลูกฟุตบอลมาเล่น
เกมลุกของของทีมชาติไทยอย่างที่ที่เราเล่นกันมาตลอดอะไร
ผมว่ามันก็ป้องกันไปในตัวอยู่แล้ว

ถ้ามีโอกาสเราก็คงจะทำให้ได้ครับ ก็เสียงเชียร์ไทยนะครับจะกลับมากึกก้องอีกครั้งวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
นะครับอยากเชิญชวนแฟนฟุตบอลชาวไทยร่วมเชียร์ทัพช้างศึกของพวกเรานะครับลงสนามพบกับทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับส่วนใครครับที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศสนามจริง
แล้วยังไม่มีบัตรรีบไปจองกันได้เลย

ใบต่อหนึ่งแมชนะครับรีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ